เพลง
สวัสดีค่ะ ข้าวใส่ไข่ สวัสดีครับ

มาเรื่องแรกเลยนะครับ ก็เป็นเรื่องของเรียกอะไรการปลิดชีพตัวเองนะฮะ
ฆ่าตัวตายเนี่ยนะฮะสามศพแต่ว่าไม่ได้เป็นสามศพที่รู้จักกันเลยนะ
ต่างคนต่างฆ่าตัวตายแต่มีวิธีการที่เหมือนกันในวันเดียวกัน นะฮะ
ซึ่งก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ช็อกเหมือนกันนะฮะสำหรับความรู้สึกของหลายคนที่ได้ยินเรื่องนี้นะครับ
ก็คือเป็นเรื่องราวของบุคคลสามคนนะฮะ
คนแรกเนี่ยนะเป็นสาวใหญ่นะฮะป่วยเป็นโรคซึมเศร้านะฮะ
รถไปจอดริมทางตั้งเตาถ่านจุดไฟรมควันดับคารถนะครับ
อีกท่านหนึ่งนะฮะเป็นนุ่มวิศวะเขียนจดหมายตัดเพาะชีวิตจุดไฟลมควันนะฮะ

รายสุดท้ายนะฮะล่าสุดก็เป็นสาวโรงงานนะฮะ
ไปปิดช่องลมภายในห้องเช่าแล้วก็ไปจุดไฟเนี่ยนะฮะลมควันตัวเอง
ให้ดับให้ตัวเองเสียชีวิตคาเตียงเลยนะครับ
เหตุผู้ป่วยเครียดนะฮะจุดไฟลมควันดับสามรายเนี่ยนะครับ

เมื่อวันที่ หก มีนาคมที่ผ่านมานี่เองนะครับ
ทางรัฐบรวจโทวรพักษ์แก้วดวงเทียมนะฮะ
อยู่ที่สภคองหลวงปฐุมธานีเนี่ยนะครับ
ได้มีการรับแจ้งนะฮะมีผู้หญิงคนหนึ่งเนี่ยไปเสียชีวิต
ในรถนะฮะที่กลางซอยเทพกุญชร นะครับอยู่ที่จังหวัดปฐุมธานี
ไปตรวจสอบนะครับพบรถยนต์ทะเบียนกไก่ชชิงเจ็ดหกแปดเจ็ดปฐุมธานีนะครับ
สภาพรถเนี่ยก็สตาร์ทเครื่องอยู่นะฮะแล้วก็เปิดแอร์เอาไว้ด้วย
คนขับเนี่ยเป็นผู้หญิงนะครับนั่งอยู่ในรถหมดสติคุณผู้ชม
ภายในรถนะครับมีกลุ่มควันเนี่ยคลุ้งไปหมดเลย
เมื่อเปิดประตูนะฮะก็ไปพบเอาศพของนางสาวสิทธิรัตน์ตันจารักษ์นะครับ
อายุ สี่สิบเอ็ด ปี บริเวณที่ วาง ขาฝั่งซ้ายนะฮะ ข้างคนขับพบเตาถ่านหนึ่งใบ เอาอังโล่ หนัก
ด้านบนเนี่ยมีถ่านหุงข้าวที่มอดแล้วนะครับ
สอบสวนสามีของผู้เสียชีวิตนะครับทราบว่าภรรยาเนี่ยป่วยเป็นโรคซึมเศร้าตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้า
แล้วก็เข้าไปรักษาตัวที่โรงพยาบาลวิชายุทธ์
ก่อนหน้านี้นะฮะเคยคิดฆ่าตัวตายมาแล้วโดยการกินยาพาราไปเป็นจำนวนมากนะครับ
แต่ว่ารีบนำส่งโรงพยาบาลแพทย์ช่วยเหลือไว้ได้ทันนะครับ
คาดว่าการเสียชีวิตครั้งนี้น่าจะเกิดจากการ
ควันขโมงใช่ไหม เขม่านะ นะครับ อีกรายหนึ่งนะครับ
อีกรายหนึ่งนะฮะก็เกิดเหตุนะครับที่ทางเบี่ยงขึ้นมอเตอร์เวย์นะครับที่กิโลเมตรที่สามสิบเก้าคุณผู้ชมครับ
ส่วนท่านนี้เนี่ยรู้สึกจะเป็นผู้ชายนะครับชื่อว่านายนัทพลชมสาครอายุ สี่สิบเอ็ด ปีคุณผู้ชมครับ
เป็นถึงวิศวกรโรงงานแห่งหนึ่งนะครับ
ตำรวจไปพบเนี่ยนะฮะก็ อยู่ในรถเก๋งทะเบียนนะฮะชกเชอรอเรือ เจ็ด สี่ เจ็ด ศูนย์ ห้า กรุงเทพมหานคร
หลังจากนั้นเนี่ยนะฮะตามร่างกายตำรวจได้มีการตรวจสอบนะครับไม่พบบาดแผลอะไรแต่ภายในรถนี่นะฮะมีกลิ่นควันเหม็นไหม้นะครับ
ที่พักเท้าเบาะหลังเนี่ยพบว่าเตาถ่านนะฮะมีเศษขี้เถ้าแล้วก็มีกระมังเจาะรูสแตนเลสครอบอยู่นะครับ
ระบุข้อความตัดเพราะชีวิตเครียดนะฮะเรื่องครอบครัวนะครับนั่นเป็นรายที่สองคุณผู้ชมครับ
ในวันเดียวกันนะฮะแล้วก็วิธีการเหมือนกันด้วย
แล้วก็สุดท้ายนะครับ ลายสุดท้ายนะครับ

รายสุดท้ายนะฮะ เมื่อกี้ผู้หญิงผู้ชายตอนนี้ก็คือ
อันนี้ตอนสุดท้ายบ่ายสามโมงวันเดียวกันเลยนะครับ
อันนี้ที่สพบางแก้วนะครับได้มีการรับแจ้งนะฮะ
ในซอยหมู่บ้านสันตินครนะครับอยู่ที่จังหวัดสมุทรปราการ
จากการตรวจสอบนะครับพบศพนางสาวนงรักจิตมงคลอายุ ยี่สิบเจ็ด ปี
นอนหงายอยู่บนเตียงนะฮะน้ำลายในฟูมปาก
ใกล้กันนะครับพบพัดลมเป่าเตาถ่านนะครับ
แล้วก็เศษกองขี้เท่าเนี่ยอยู่ในเตากระจายเกลือนพื้นคุณผู้ชมครับ
ตรวจสอบเบื้องต้นนะฮะบริเวณขอบประตูเนี่ยนะครับ
แล้วก็หน้าต่างพบว่ามีกระดาษกาวเนี่ย

คือเรียกว่าไม่ให้มีอากาศได้ถ่ายเทนะครับ
นอกจากนี้นะครับพบถุงบรรจุยาของสถาบันจิตเวชศาสตร์นะครับ
ที่โรงพยาบาลสมเด็จเจ้าพญานะฮะ
ระบุชื่อผู้ตายนะครับแล้วก็มีสมุดบันทึก
ระบายความในใจอยู่กับเพื่อนคนหนึ่งนะครับ
ว่าจ้างผู้ตายเขียนเว็บไซต์ให้
แต่ผู้ตายทำไม่ทันพร้อมขอโทษแล้วนะฮะ

ทราบว่าผู้ตายทำงานพนักงานประจำของบริษัทแห่งหนึ่ง

รักษาตัวนะฮะอยู่ที่สถาบันจิตเวชศาสตร์เนี่ยนะฮะ

ผู้ตายก็ไม่ได้ไปทำงานนะครับ
หัวหน้างานก็พยายามโทรศัพท์ติดต่อไป

หลังจากนั้นก็เลยพบว่าเสียชีวิตแล้ว
อยู่คนเดียวทั้งหมดเลยนะ

แต่ก็ไปไหนมาไหนคนเดียว
ว่าไม่ได้ผูกติดกับสามี
คือโรคนี้ต้องบอกคุณผู้ชมนะครับว่า

หลุดลงมาในสมองนะฮะแล้วก็ทำให้สมอง
ไปคิดจนกระทั่งเกิดเป็นโรคนะ

ไม่ใช่ว่าเขาแบบอกหักแล้วเลยซึมเศร้า

คือบางคนเนี่ยไม่เข้าใจนะฮะ

ก็ต้องดูแลอย่างใกล้ชิดนะครับแล้วก็ให้กำลังใจนะฮะ
อย่าไปพูดว่าเอาเลยอยากตายตายเลยนู่นนี่นั่นไม่ได้นะฮะ

แต่วิธีการที่ฆ่าเนี่ยมันเป็นที่รู้จักในสื่อในหนังในอะไรอย่างนี้ไงคุณหนุ่ม

คนที่รู้เนี่ยก็จะจำเอาไว้ว่ามีการฆ่าตัวตายแบบนี้ด้วยอย่างนี้ใช่ไหม
บอกว่าเวลามีอะไรอย่างนี้อย่าไปเผยแพร่ให้มาก
หรือว่าดูหนังแล้วเราก็ต้องคิดนะว่ามันเป็นแค่หนังนะ
อย่าเอามาจำเหมือนกับตอนเราเด็กอะ
ที่เขายังเห็นการกินเหล้าอยู่ในสื่ออย่างนี้ในทีวีในอะไรบ้าง

หรือไม่ก็ยังมีโฆษณาอยู่คนเท่ต้องกินเหล้าซึ่งจริงแล้วไม่ใช่
ดื่มน้ำสิงดีกว่า
ผ่าท้องปุ๊บเจอแต่ขนหน้าแข้ง ชอบการ ชอบการตวัดกลับมาที่
เวลาเป็นโรคซึมเศร้าเนี่ยต้องอยู่ใกล้ชิดใช่ไหมยังมีอยู่รายนึงเนี่ยนะ
ก็ใกล้ชิดมากนะแม่อยู่ใกล้ชิดกับลูกสาวมาก
เป็นคนเรียนหนังสือเก่งนะแต่เพราะเป็นโรคซึมเศร้าก็มีอยู่วันหนึ่งเนี่ย
ก็แบบว่าไปที่จอดรถ นะอยู่ชั้นสูงอะชั้นห้าชั้นเจ็ดอะไรเงี้ย ครับ
ในขณะที่ก็เดินกันไปนี่แหละพอเพียงแค่แม่เนี่ยนะหันไปเพื่อที่จะแบบไขประตู
ลูกกระโดดตึกตายไปเลยทันที
ชั้นเจ็ดเหรอพี่โอ้ยพระช่วย

ฮะเข้าใจเข้าใจ แล้วไงอะคือมันต้องจับมือกันไว้อย่างนี้ตลอดเวลา
อาจจะต้องแบบต้องปิดประตูที่จะต้องไปสู่ระเบียงหรืออะไรยังไง

คือมาด้วยกันมาที่ห้างไงแล้วก็เดินกันมาใช่ไหมล่ะ
ตอนนี้จะกลับบ้านแล้วแล้วเขาก็ต้องขึ้นขึ้นอีกข้างใช่ไหม
แล้วตัวแม่เขาก็หันเพียงแค่แบบว่าจะไปแบบไขประตู
ตรงนั้น ขึ้นในสมองเขาที่มันไม่ปกติ แค่แวบเดียวเท่านั้น

ใช่ก็มันมันมี
ไม่รู้มันมีขั้นตอนมากแค่ไหนเรารู้คร่าวมากเลย
อย่างเมื่อก่อนผมเคยเป็นผมเคยเป็นเนี่ยแพนิค

คือก็จะกลัวจะแบบขับรถไปก็กลัวจะไปตายอยู่กลางถนน
ไม่กล้านู่นไม่กล้านี่มีอยู่วันหนึ่งสมัยก่อนนะ
เคยสระผมแล้วพอออกจากสระผมมาหัวใจเต้น เฮ้ยจะตายไหม
คือมันเป็นเหมือนแบบเป็นลักษณะอย่างนี้

ไม่ใช่ซึมเศร้าแพนิกไม่ใช่ซึมเศร้าก็จะเป็นโรคที่แบบ

เป็นหวั่นวิตกกลัวแล้วก็แต่มันออกมาจริงนะ

แล้วก็คือแกก็บอกให้ทานยาอะไรอย่างนี้
แต่ผมบอกเลยโรคนี้นอกเหนือจากยานะ
คือแพนิกนะอยู่ที่ใจเรา

ประมาณอย่างนั้นเลย เออถ้าพี่เจองูนี่พี่ล่วงลงไปกอง
ที่เห็นจับงูในทีวีเนี่ยคือที่นั่งอยู่นี่คือตั้งสติมากเลยนะ

มีการแชร์ข้อมูลอยู่ในเฟซบุ๊คของคุณเจบุญเรืองนะฮะอ่านว่าอย่างนี้
เขียนข้อความไว้ว่าเกิดปัญหากับลูกค้าชาวจีน

แล้วก็ไปเที่ยวแถวอ่าวนางโดยขี่รถจักรยานยนต์เช่า

ตอนเกิดเหตุมีรถขี่ตามมาแล้วก็เบียดมาทางซ้าย

นะฮะแล้วก็ขี่รถหนีไป
เธอเนี่ยตกใจมากแล้วก็ที่เห็นแน่เลยคือเป็นคนหัวดำ

โชคดีที่เหตุการณ์นี้มีพลเมืองดีเข้ามาช่วย

จึงนี่กระเด็นเลยรถกระเด็นขนาดนี้
อันนี้คือที่กล้องวงจรปิดตรงสี่แยกจับได้

หลังจากที่โพสต์ไปเนี่ยก็มีโฮสเทลที่อ่าวนางที่ลูกค้าคนนี้

สถานที่เกิดเหตุนั้นน่ะคือทางไป
ท่าคลองส่งน้ำท่าเป็นท่าที่เป็นสถานที่ท่องเที่ยวในกระบี่

เธอก็มีเลยนะฮะจากการที่ถูกถีบกระเด็นมาเนี่ยนะ

โชคดีที่สามีภรรยาแถวนั้นเนี่ยขับรถผ่านมา

ก็ร่วมกับสพอ่าวนางที่อำเภอเมืองกะบี่เช่นกัน

คุณไปได้ข่าวนี้จากไหนอย่างไรมา

เพราะว่าเธอเองนั้นไม่ได้ถนัดภาษาจีน
แต่ก็ไม่ทราบว่าก่อนหน้าที่รถจักรยานยนต์จะล้มนั้นเกิดอะไรขึ้นบ้าง
ต้องเป็นหน้าที่ของตำรวจที่จะสืบหาสาเหตุว่าเกิดอะไรขึ้น
ไม่มีเจตนาร้ายแต่อย่างใดยินดีให้ความร่วมมือกับตำรวจในการให้ข้อมูลที่ถูกต้อง
ทั้งนี้สาเหตุที่เธอออกมาโพสต์นี้นะคะ

เหตุการณ์แบบนี้มันอาจจะเกิดได้ทุกที่

รวมถึงอยากให้จับตัวคนร้ายให้ได้ด้วย
เพราะตอนนี้ยังไม่มีข้อมูลคนร้ายมากไปกว่าเป็นนักท่องเที่ยวเช่นกัน
หรือว่าเป็นคนในพื้นที่ไม่รู้เลย
รู้แต่ว่าขี่จักรยานมาแล้วก็มาถีบเขากระเด็นเนี่ยนะฮะ

คือเขามีโปรแกรมว่าต้องเข้ากรุงเทพ

ตอนนี้ตำรวจเขาก็ต้องสืบหาข้อเท็จจริงต่อไป

ตอนที่ล้มเนี่ยจะลากเธอเข้าไปด้วยกับวันแสกอย่างนี้

เยอรมันจะไม่เสนอข่าวการฆ่าตัวตาย
เพราะว่าเดี๋ยวจะไปกลายเป็นเรียนแบบ

ตอนที่ฉันสาวที่ไปอยู่ที่นั่นใหม่เนี่ยคือ
พอมีกระโดดทางหลวงที่มันข้ามเขาอย่างนี้

เหมือนกับคนที่เป็นจิตที่ต้องการจะทำอย่างนี้อยู่แล้ว
มันเกิดภาพที่แบบอ๋อฉันมีทางออกแล้ว

ก็ด้วยก็นี่แหละมันเป็นดับสังคม

เฮ้ยคุณเอาโต๊ะเตาขึ้นรถไปทำไม

เออมันก็เป็นดาบสังคมไง
แต่อีกมุมนึงก็อาจจะเขาจะไปเรียนแบบหรือเปล่าอะไรอย่างนี้

รู้เลยว่าเขาจะไปทำอะไรเมื่อไหร่ที่ไหน

มาอีกเรื่องหนึ่งอันนี้ก็น่าหวาดเสียวมากเลยทีเดียวนะ
มีคนเลยต้องรีบไปแจ้งตำรวจกันเลยค่ะ
เพื่อนบ้านเนี่ยเขาโล่ไปเลยเห็นแบบว่ามีผู้หญิงเนี่ยเดินจูงลูกเสือ

ใช่นั่นแหละจูงเดินอยู่ตรง

อยู่บริเวณอยู่แถวอำเภอสันทรายจังหวัดเชียงใหม่

ก็เลยเข้าไปตรวจค้นพบเลยที่บ้านนี้คือก็เอาออกมาเดินที่บ้าน

เป็นแบบว่าในบริเวณใช่
เนี่ยนะคะดังนั้นเนี่ยพอตำรวจเข้าเข้าไปนะ
ปั๊บก็จะเจอมีเสืออยู่ในกรง
จึงประสานสำนักบริหารพื้นที่
อนุรักษ์ที่สิบหกเชียงใหม่ศูนย์ป้องกันแล้วก็ปราบปรามการกระทำผิด
ที่เกี่ยวกับทรัพยากรธรรมชาติแล้วก็สิ่งแวดล้อม
ตำรวจภูทรจังหวัดเชียงใหม่ก็เข้าร่วมตรวจสอบนะฮะโดยขอหมายค้นนะฮะ
ที่ศาลจังหวัดเชียงใหม่กันเลยทีเดียวค่ะ

เจ้าหน้าที่เนี่ยก็เลยร่วมกันเดินทางเข้าไป

ไม่ใช่สัตว์เลี้ยงเชื่องนะนี่ไปจับมันมาขังหรือเปล่า

ก็ไปพบกับนางสาวนิตยาอิสระสินนะ ดูตา
ซึ่งก็อายุ สี่สิบหก ปี ส่วนในกรงเนี่ยคุณก็เห็นมีเสือดาวนะอยู่ สอง ตัว
อายุสามปีเองนั้นซึ่งนางสาวนิตยาไม่มีใบอนุญาตครอบครองนะ
โดยแจ้งว่าลูกเสือดาวทั้งสองตัวเป็นลูกเสือเกิดจากแม่เสือ
ที่เป็นมรดกจากพ่อที่ได้เลี้ยงเอาไว้ที่จังหวัดชนบุรี
จากนั้นเมื่อพ่อเสียชีวิตก็จึงนำมาเลี้ยงไว้ที่บ้านนี้ประมาณสองเดือนมาแล้ว
แล้วก็เสือดาวหนึ่งในสองตัวอยู่ในระหว่างการพักฟื้นและก็ทำกายภาพบำบัด
จากการผ่าตัดกระดูกสันหลังเมื่อสามเดือนก่อน
จึงได้นำออกเดินในสวนนะเพื่อที่จะให้ออกกำลังกายแล้วก็เป็นการ บำบัด
ทั้งนี้เจ้าหน้าที่ก็เลยได้อายัดเสือดาวทั้งสองตัวเอาไว้
จากนั้นเนี่ยก็จะนำไปฝากพักฟื้นที่คลินิกสัตว์ป่านะตำบลแม่เยี้ยอำเภอเมือง จังหวัดเชียงใหม่
แล้วก็แจ้งข้อหากับนางสาวนิตยาเนี่ยว่ามีสัตว์ป่าคุ้มครองไว้ในครอบครอง
โดยที่ไม่ได้รับอนุญาตจะดำเนินคดีต่อไป

เมื่อกี้ที่เขาดิ้นแดดเขาก็ยิงให้มันสลบ
พี่อย่างนี้เนี่ยคือผิดมาตั้งแต่ที่พ่อมีแม่มาแล้วแล้วก็ออกลูกมาเดี๋ยวก่อน
เรามีเรามีกฎหมายห้ามนะ ถามจริงบอก

กับคนเป็นพันพันปีมันมันเชื่องมันอยู่ได้ โดนสิ โดนดำเนินคดีไหม นี่นี่รออยู่รออยู่ แน่นอน โดนดำเนินคดีนะ โดนดำเนินคดีเพราะว่าเอาสัตว์ป่าไปเลี้ยงไว้ แล้วยิงสัตว์ป่า แน่นอน

คุณก็เอาคุณท็อปคุณดุ๊กไปสัมภาษณ์แล้วนี่
คุณอะไรนะที่ทำกราฟิตี้ด้วยอ่านชื่อ
ช่วงหน้ามาดูมีเรื่องอะไรมั่ง
ปลาดิบที่บอกว่ามาจากฟูกูชิมะ

ไม่รู้เขาบอกของเราผ่านผ่าน

เป็นชาติแรกที่นำเข้าปลานะฮะ
จากจังหวัดฟูกูชิมะ
จำได้มั้ยภูกษีมะจำได้สิภูกษีมะเซ็นไดที่โดนกรรมันตภาพหลังสีรั่วจากโรงผลิต
จริงเซนไดคือตัวหลักนะ ถูกต้องนะฮะเป็นภัยพิบัติรุนแรงโรงไฟฟ้านิวเคลียร์ระเบิดเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่
มีการตรวจสอบนะครับว่าปลาที่จะนำเข้ามาสู่เมืองไทยเนี่ยยังมีสารกัมมันตภาพรังสีตกค้างอยู่หรือเปล่า
นะครับ ล่าสุดนะฮะนายแพทย์วันชัยนะครับสัตยาวุฒิพงศ์นะฮะท่านเป็นเลขาธิการคณะกรรมการ
อาหารและยานะครับพร้อมด้วยรองอธิบดีกรมประมง
แล้วก็รองเลขาธิการคณะกรรมการอาหารและยานะฮะได้มีการชี้แจงคุณผู้ชมครับ
บอกว่าจากกรณีนะครับที่ข่าวได้มีการระบุว่า
ประเทศไทยนั้นเป็นชาติแรกที่มีการนำเข้าปลาจากเมืองฟูกุชิมะ
ประเทศญี่ปุ่นนั้นขอยืนยันว่าก่อนจะนำเข้าปลาจากฟุกุชิมะนั้นเนี่ยนะครับ
จะต้องผ่านการตรวจสอบจากสำนักงานคณะกรรมการอาหารและยา
เพื่อตรวจสอบเรื่องปริมาณสารกัมมันตรังสีนะครับ ในอาหารตามประกาศของกระทรวงสาธารณสุขทุกครั้งนะครับ
ซึ่งมีการตรวจแล้วก็เฝ้าระวังนะฮะทั้งในประเทศไทยเองนะครับ
ไม่มีการปนเปื้อนนะฮะของสารใดก็ตามแต่นะฮะ
เกินค่ามาตรฐานแต่อย่างใดนะครับ
อีกทั้งทางกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์นะฮะ
ได้มีการสุ่มตรวจนะฮะสารกำมันตรังสีนะครับ
ในผลิตภัณฑ์อาหารนะฮะที่มีโอกาสปนเปื้อนนะครับ
ทั้งในและก็ต่างประเทศช่วงเดือนมีนาคม
จนถึงเมษายนปีสองพันห้าร้อยห้าสิบเก้านะครับ
ก็ไม่พบว่ามีการปนเปื้อนของสารซีเซียม

ซึ่งทางกระทรวงสาธารณสุขเนี่ยได้มีกำหนดให้ตรวจปริมาณ
การปนเปื้อนของสารกัมมันตภาพรังสีเนี่ยนะครับ
ขอโทษนะฮะสารกำมันตรังสีนะฮะ
อาหารสามชนิดนะฮะคือไอโอดีน
หนึ่งสามหนึ่งนะฮะจะต้องไม่เกินหนึ่งร้อยนะครับ

เอาเป็นว่าเขาก็ไม่ให้เกินที่เขากำหนดไว้ก็แล้วกัน

ไทยไม่เคยกีดกันสินค้าของญี่ปุ่นนะครับรวมถึงสินค้าประมงของญี่ปุ่นด้วยนะครับ
ไม่สามารถไปตอบได้นะครับเพราะว่าไทยเนี่ยนำเข้าจากฟุกุชิมะเนี่ยมานานแล้ว
โดยไทยอนุญาตให้มีการนำเข้าในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นะครับ
ก็เขาบอกว่าทานได้ แล้ว
นะฮะทานได้ อยากให้ประชาชนเนี่ยเชื่อมั่นว่าอาหารสดที่นำเข้ามาเนื่องจากมีการตรวจสอบ แต่เพิ่งมาถามกัน
ระวังอย่างใกล้ชิดไม่ใช่แค่อาหารสดจากญี่ปุ่นเท่านั้น
แต่เป็นอาหารสดจากทั่วโลกเลยขออย่าให้ประชาชนตื่นตกใจ
เอ๊ะเรามีปลากินของเราไม่พอต้องนำจากญี่ปุ่นมีความรู้สึกว่าต้องแพงนะ

อันนี้มันเป็นปลาบ้านเราไม่มีอะ
แต่ก็คือมันคงไม่ได้เอามาขายตามตลาดทั่วไปพี่น่าจะส่งตรงเข้าร้านอาหารญี่ปุ่น ส่งเข้ามาอาหารญี่ปุ่นเลย
ผมไปฝรั่งเศสแล้วผมก็เคยไปกินร้านอาหารร้านหนึ่ง
เราโดนกิดกันว่าเราใช้สารเคมีนู่นนี่นั่น เร่งเร่งเร่งเร่งโตเร่งอะไรก็มีฮอร์โมนเขาก็เอาหมดคือ สารอะไรนะสารไอ้ฟอร์มาลีน
แต่ว่าส่งออกเหมือนเดิมก็ได้
เพราะว่าจริงเราไม่ได้สูงเกินมาตรฐานแต่ทุกอัน
ไม่ผมไม่ชอบกินของดิบ ก็มันชื่อปลาดิบ หอยดิบกินไหมหอยดิบ ๆไม่กินหอยหอยนี่ไม่กินเลย ขอให้มันไม่กิน
ต่อไป อีกเรื่องหนึ่งนะครับ

ถ้าหากว่าคุณออกกำลังกายไปด้วยแล้วคุณก็ได้ทำความสะอาด
เพื่อสาธารณประโยชน์ไปด้วยนะฮะ
พร้อมกับการเก็บขยะตามเส้นทางที่ใช้วิ่ง
เริ่มที่สวีเดนมาตั้งแต่เดือนตุลาคม สองพันห้า

เออนี่อ่านยากเลยพี่นะ กำมันตะลังสี
แต่เพิ่งจะกลายเป็นเทรนด์สุดฮิตเมื่อกี่เดือนที่ผ่านมา

ฝรั่งเศสไปเยอรมันและแม้แต่ข้ามไปอเมริกาด้วย
แล้วก็เป็นที่รู้จักเริ่มในประเทศไทยแล้วด้วยนะคะ
เขาก็แบบวิธีทำก็ง่ายแสนง่ายตอนคุณจะไปวิ่ง
ถ้ากลัวมือเปื้อนก็มีถุงมือยางนิดนึง
แล้วก็วิ่งออกกำลังกายพร้อมกับเก็บเศษขยะขวด
น้ำของเล็กของน้อยของใหญ่ใส่ถุงพลาสติก

เขาบอกว่ามันจะช่วยให้เผาผ่านแคลรี่ได้เยอะด้วยนะฮะ
แล้วก็ทำให้สภาพแวดล้อมนั้นสะอาด

จากการทำความสะอาดถนนหรือว่าสถานที่วิ่ง

บริหารช่วงขาจากการวิ่งขยับลำตัวจากการก้มเก็บขยะ

เพื่อนใหม่ที่ออกมาร่วมกลุ่มพล็อกกิ้งไปด้วยกัน

แล้วก็ภูมิใจที่ได้เป็นส่วนหนึ่งของสิ่งในการรักษาสิ่งแวดล้อมค่ะ
เผาผ่านไปได้ถึง สองร้อยสามสิบห้า แคลอรี่
อันนี้วงเล็บนิดนึงนะฮะรัดหน้าจานหนึ่งสี่ร้อยแคลอรี่นะฮะ

คือพันสอง คือผู้ชายต้องมีอยู่แคลอรี่อยู่ในร่างกายเนี่ย
ที่ใช้งานเนี่ย หนึ่งพันหกร้อย แคลอรี่ ต่อวัน ใช่แล้วคุณคิดดูว่าข้าวไข่เจียวหกร้อยแคลอรี่เข้าไปแล้ว กินสำลีอะเบาๆ เหรอ มื้อนั้น ก็ไม่ต้องกินอะไรแล้วล่ะ ไม่แต่ผมกินมื้อเดียวอยู่แล้วทุกวันเนี้ย จริง
มีอะไรบ้างข้าวขาหมู แล้วแต่ไม่ไม่ไม่ผมจะกินแบบ ธรรมดาไม่บางทีบาง เออคุณกินสะอาดคุณกินคลีน ไม่สมมติว่าสมมติว่า
เราเรากินเข้าไปแบบว่า หกร้อย ใช่ไหมแล้วแล้วร่างกายมันก็จะต้องมีการเผาผลาญใช่ไหมแต่ตอนนี้เนี่ยมันก็ขึ้นอยู่กับว่า
ผ่านไปได้หมดไหมเหลือทิ้งไว้ไหมไขมันเลวเก็บไว้เยอะหรือเปล่าอะไรอย่างนี้
คือพอเริ่มคำนวณเนี่ยก็จะกินอะไรไม่ลง เพราะรู้สึกว่ามันไม่เผาไม่ผ่านไม่อึไม่สเวตไม่อะไรออกมาเลย อืม แต่เราอายุเยอะๆแล้วมันก็เผาผลาญยากอะเนอะ จริง แหมแล้ว
ไปพยักหน้ากับแอนจี้ แอนจี้ แอนจี้ที่มีหนอนอยู่บนหัว สวัสดีท่านผู้ชมก่อนวันนี้ยังไม่ได้สวัสดีเลยแอน จี้ แองจี้ ครับ หนอนอยู่ บนหัวนะฮะอ๋อ สวัสดีค่ะ วันนี้ก็ฟังคือวันนี้มีแต่เรื่องมีสาระทั้งนั้นเลย พยายามจด และจดจำไว้ว่าเออมันมีอะไรบ้างไม่ว่าจะเป็นปลาเอยซึมเศร้าเอยเพราะว่าเพื่อนหนูก็เป็นอยู่หนูก็พยายามจะแบบ เรื่องโอ้ โห เรื่องปลาและเรื่องซึมเศร้านำ มารวมกันนะ ปลาที่ เรื่องอะไรฮะ

ซึมเศร้าที่แบบมันใกล้ตัวมาก แต่คุณก็ไป plogging ใช่คุณไป plogging เฮ้ยถามจริง อายุน้อยๆอย่างเงี้ยนะ คือเพื่อนเป็นอยู่ เพื่อนคุณเหรอ เป็นโอ้โหมัน
ไม่เลือกนั่นน่ะนะ ใช่แต่เขาบอกว่าเขายังไม่ถึงขั้นที่แบบอยากฆ่าตัวตายเพราะเขายังไม่กล้าพอ แต่เขาก็ปรึกษาคุณหมอตลอดคือหมอก็ดู
ลอยู่ รู้สึกว่ามันเป็นเรื่องใกล้ตัวมากขึ้นเรื่อยๆ ก็นี่แหละนี่แหละ อย่าขาดยา อืม เนี่ยเป็นเรื่องที่แบบว่า
ก็เป็นเรื่องใกล้ตัวคุณแม่ม้าเหมือนกันเนี่ย เจ้าสาวถูกบังคับแต่งงาน
อยู่เหรอ ไม่ต้องร้องค่ะคุณพี่คะเสนอข่าว ร้องไห้ ยังไงยังไงพี่ เรื่องนี้เป็นเรื่อง ก็โดนบังคับให้แต่งงานเรื่องนี้เป็นเรื่องที่เกิด
ต่างประเทศนะก็เผยแพร่คลิปออกมาเลยนะคะ
ก็มีเจ้าสาวคนหนึ่งชื่อว่าซินดี้

เธออยู่ประเทศอินโด
อินโดนีเซีย อ่าฮะอ่าฮะ ผู้หญิงนะ
จังหวัดสุราเวษีทางตอนใต้นะฮะ
ก็เธอคืออย่างนี้
ถูกบังคับให้แต่งงานกับลูกพี่ลูกน้อง
พ่อแม่เนี่ยเป็นคนบังคับเอง

ตัวนางซินดี้เนี่ยนางมีแฟนอยู่แล้ว
คบกันมาตั้งแต่เมื่อสมัยมัธยมกันเลยทีเดียว

ใครก็รู้นะว่าเป็นแฟนกันแล้วก็รักกันมาก
แต่ว่าทางพ่อแม่กีดกันบอกว่า
ไม่ได้ฉันจะไม่ให้แต่งกับคนนี้

ไม่บอก ไม่ให้แต่งไม่บอกดังนั้นเนี่ยนางก็จึงจำยอม ว่าไม่ให้แต่ง
ที่จะต้องแต่งงานกับผู้ชายที่พ่อแม่หามาให้
ผลปรากฏว่าวันงานแต่งงานเนี่ย
แฟนนางเนี่ยก็ถูกเชิญมาด้วยนะ

เสร็จแล้วเนี่ยพิธีของคนอินโดเนี่ย
เขาก็จะต้องให้แขกเหลือขึ้นไปแบบว่ากอด

ผลปรากฏว่าพอมาถึงแฟนของซินดี้

พอตอนนี้กอดเนี่ย ผู้หญิงเนี่ย

เออก็ร้องไห้ร้องไห้ร้องไห้ร้องไห้
จนกระทั่งในที่สุดนางเป็นลมเลย
เสียใจมาก นี่ไงเสียใจมากนางเป็นลมเลยอะ

ใช่ ภายหลัง ที่ ใช่ภายหลังที่ให้เอาคลิปวิดีโออันนี้ หัวกระแทกพื้น โต๊ะเมื่อกี้ โอ้
เผยแพร่ออกไปเนี่ยชาวเน็ตจำนวนมากเนี่ยก็มาแสดงความเห็นนะฮะ
แล้วก็ตำหนิพ่อแม่นะของเจ้าสาวว่าไม่ควรบังคับนะ
ให้แยกคู่รักให้เขาพรากจากกัน
เนี่ยตอนนี้ก็ขึ้นมาแสดงความยินดี
อย่างเงี้ยเนาะเห็นไหม ดราม่ามากเลย อ้าวมันมีอย่างนี้ด้วยเหรอ
คือหมายถึงเพิ่งรู้มีธรรมเนียมว่าให้แขกขึ้นไปกอดแสดงความยินดีกับเบาสาว
แล้วให้คนนี้เป็นแฟนของเจ้าสาวซึ่งพ่อแม่กีดกันนั้นร่วง
ตูดกระแทก ใช่ อันนี้คือร่วงแบบไม่มีไม่มีไม่มีเข็มค่อยๆไต่อันนี้คือร่วงเลยอะ
เขาหนักชุดหรือว่าไอ้ที่ใส่หัวเขาเปล่า
ไม่พี่หนุ่มมันมันจริงถึงถึงเวลานั้นมัน เขาเศร้า

เมื่อวานเจอแองจี้ในลิฟต์โรงพยาบาลด้วย คุณไปทำอะไรมา โรงพยาบาลอะไรคะแองจี้
คุณไปไหนมาโรงพยาบาลอะไร ไปตรวจอะไรมา พูดมาลงมาอะไร
โรงพยาบาลแถวออฟฟิศแล้วค่ะไปเยี่ยมพี่ที่ออฟฟิศป่วย
พี่ที่ออฟฟิศค่ะ ไม่ได้ไปทำอะไรนะ ไม่ได้ไปทำอะไร
คือลิฟต์ตัวนั้นมันค่อนข้างคือใครไปเจอคือมันจะชอบค้างบ่อยหรือตกบ่อยอะไรอย่างนี้มันกระตุกบ่อย

ก็มาคึกไงแล้วแล้วพี่ที่เป็นช่างนั้นก็บอกว่าน้องไม่ต้องตกใจครับ มันเป็นบ่อยครับ

แล้วพี่ซ่อมได้ไหมคะพี่ซ่อมไม่ได้ครับ

แล้วให้หนูทำไงพี่ไม่เป็นไรครับข้างบนมีพัดลมอยู่น่าจะอยู่ได้อีกวันนึง
ค้างค้างว่ะ

ใช่แล้วหนูก็ต้องรีบออกหนูก็เลยพยายามเดินครั้งที่แล้วหนูก็เลยเดินจากชั้นหนึ่งไปชั้นสี่
เขากลัวลิฟต์

กลัวลิฟต์อย่างเดียวหรอกคุณขึ้นเครื่องบินคุณก็กลัว

เป็นบทสวดอะไรเหรอตอนขึ้นเครื่องบิน
บทสวดนี่ไงคะที่กำลังจะเล่าข่าวเบรกต้าต่อ

บ้า

ไปแบบที่ไกลเธอไม่ยิ่งประสาท
แม่กับบอกไว้ถ้าเกิดไปไหนก็เดินทางไกลให้ท่องคาถานี้ไง

ทำงานอะไรอย่างนี้หนูไม่ได้ทำอะไรไม่ดีนะ
หนูทำสิ่งดีทำงานเพื่อนำเสนอสิ่งนี้
กับคนดูนะช่วยหนูด้วยอะไร
ให้หนูปลอดภัย เป็นเรื่องเป็นราวเหมือนส่งหนังสือไปยังผู้หลักผู้ใหญ่ เรียนท่านผู้เกี่ยวข้อง อธิษฐ
ดีค่ะ ในช่วงหน้านะฮะ กระแสของละครเรื่องบุภเพสันนิวาส

ก่อนที่จะไปเรื่องอะไรนะมนต์กฤษณกาลี
เรื่องนี้มันก็คาราคาซังหรือเปล่า

ซึ่งอันที่จริงแล้วเนี่ยเขาก็แบบว่า
คบหากันอยู่แบบนานเป็นสิบปีแล้วเหมือนกันนะ

แต่ว่าเท่าที่เราเห็นมาตอนนี้เนี่ยนะอ้ำก็แทบไม่ต้องทำงานอะไรเลยนะ

อ้ำบอกยังไม่อั้นใช่ไหม ไม่อั้นมาเถอะ

เป็นยังไงเห็นมีช่วงนี้มีภาพคู่ออกกันอยู่บ่อย
บอกไม่ต้องถามค่ะ
เราเป็นเพื่อนกันมานานแล้ว
กว่าปีแล้วอ๋อสิบปีนี่คือเป็นเพื่อนกัน

ยังไงก็ขอบคุณนะคะที่เชียร์เรา
แต่ว่าเราไม่ได้ปิดบังก็เลยลงรูปปกติไง
เออก็เจอกันบ้างแต่ก็ไม่ได้เจอบ่อยว่างก็เจอ
อย่างนี้เราก็เลยถามบอกว่า
เรียกว่าเป็นไปไม่ได้ใช่ไหม
บอกว่าก็เป็นเพื่อนกันจะให้เป็นไปได้ยังไง
อีกสิบปีต่อไปนี่ก็ยังเป็นเพื่อนกันอยู่

ไม่ต้องพยายามไปขยันขยอให้เขาเป็นได้ไหม

ได้ข่าวว่าตอนนี้เนี่ยปลาเข้าไปกี่ตัวแล้วเนี่ย

เพราะอันที่มีเซ็นสัญญาต่อเนี่ย

อ้ำไม่ไปไหนแล้วนอนอยู่กับบ้านอย่างเดียว

ที่ให้แบบว่ามีอย่างนี้
ก็ได้นางบอกหมอก็โอ้โห
พี่เอเขาก็แบบว่าให้ใช้งานกระหน่ำเลย
อ๋อพี่เอเขาไม่ได้แบบว่าใช้งานอ้ำค่ะ
จริงเนี่ยอ้ำใช้งานพี่เอเอง
โอเอคะชุดแม่คุณเอ้ยแม่คุณเถอะ เออให้รู้ซะบ้าง
ข่ายถุงน่องตะข่ายนี่จริงตะข่ายนี่มันถี่นะ
มนต์กฤษณากาลีนั้นของที่เป็นมนต์เนี่ยจะไม่
กาลี ในส่วนของมีในส่วนของ
มนกฤษณะเท่านั้นมีชื่อนี้นะ

ตามหลักฐานและมนต์กฤษณากาลีนั้นไม่มีอยู่จริง
มีเพียงมนต์กฤษณะเท่านั้นด้วยอาถรรพ์มนต์ศักดิ์สิทธิ์
จึงมีอิทธิฤทธิ์ต่อผู้ที่กระทำผิดโดยตรง

หนึ่งคือเป็นพิธีกรรมเป็นการไล่มนต์บูชาพระกฤษณะของพรามฮินดู

เขาเป็นคนละเออพรามกับคือศาสนาฮินดูมีพระใช่นะฮะ
ที่นำมาตั้งอธิษฐานจิตไปยังผู้ที่ประพฤติผิดในคำสาบานต่อเทพฮินดู
หรือผู้ที่คิดคล่องแวะกับศัยศาสตร์โดยกล่าวอ้างเทพฮินดูเพื่อประโยชน์ส่วนตน
และคิดทำลายความน่าเชื่อถือของศาสนาพรามฮินดู
ให้กลับตัวกลับใจขจัดความขุนคล่องหมองให้ผ่อนลง
และให้ประพฤติตามพระคัมภีร์กฤษณะเพื่อประโยชน์สุขของสังคม

จะกระทำเพื่อสาบแช่งผู้ที่คิดร้ายหรือว่าลงมือทำร้าย
ทำลายผู้อื่นให้เกิดความเดือดร้อนจนถึงแก่ความตาย
และในเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนั้นไม่สามารถนำตัวคนร้ายมาลงโทษได้
เขาก็จะมีมนต์อันนี้แล้วก็สาปให้ผู้นั้นมีอันเป็นไป
เปรียบดั่งคำสาบแช่งต่อผู้กระทำผิด
โดยนำเศษผ้าหรือว่าของใช้ของผู้ที่กระทำในวันที่ตายเนี่ย
ผู้ถูกกระทำในวันที่ตายมาเป็นสื่อวิญญาณ
แล้วก็นำเอาพาอาถรรพ์มนต์นี้ผ่านไปถึงให้ผู้ถึงผู้คิดร้าย
เกิดความประวัติพรั่นพรึงคุ้มคลั่งเจียนบ้าโดยไม่อาจจะหยุดยั้งได้
ยิ่งผู้นั้นคิดชั่วคิดร้ายมากเท่าไหร่ก็จะยิ่งพบเจอแต่ความตาย
หรือว่าถึงกับวิกลจริตวิปราชไปเลยทีเดียว

มันเป็นสำนักข่าวแห่งหนึ่งบอกว่ามนต์กฤษณะมีสองแบบ

แต่ผู้ที่กระทำต้องไม่ใช่คนกระโหลกกะลาเปล่าวะ
ก็ต้องเป็นผู้ที่ไล่มนต์ได้ก็ต้องเป็นระดับแบบว่า

เรียกเขาชะบาชะบาบ่อยเขาจะท่องมนต์นี้
ทำให้พี่หนุ่มแบบกลายเป็นตุ๊ดแต๋วเป็นเก้งกวางของเขาเลย

ฉันจะไล่มนต์เหมือนเบลล่าเลยให้คุณ
เรื่องของเรื่องวันนั้นมันมีหมาตัวนึงคุณผู้ชมไปกัดไอ้งูเหลือม

เจอกันเองสิวันไหนเนี่ยเจอกันเนี่ยพรุ่งนี้เจอไหม

อันนี้มันจะเกิดผลกับคนที่ทำร้ายคนอื่นเท่านั้น
คนที่ทำความดีตั้งอยู่ในศีลธรรมไม่โดน อันนี้คือนี่นี่เท่าที่ จะไม่โดน
นี่คือในกรณีที่ไปทำร้ายคนอื่นแล้ว

ถ้าผิดนะแล้วถ้าเจอมนต์นี้เข้าไปยังไงก็ต้องมีเกิดอาการ
แต่ถ้าไม่ผิดก็ไม่โดน

กำลังจะพูดถึงเรื่องนี้ อันนี้
เสกโลโซแต่งเพลงแทงใจเสือดำนาเรสวน
ถามคุณมีสิทธิ์อะไรเข้าไปยิงสัตว์สงวน
ชัดชัดช่า นะฮะ
จากประเด็นที่นายเปรมชัยกรณสูตรนะครับ

ในเขตรักษาพันธ์สัตว์ป่าทุ่งใหญ่นะเรสวน

ก่อให้เกิดกระแสวิพักษ์วิจารณ์เรื่องนี้นะฮะ

หลายคนก็ได้มีการเคลื่อนไหวออกมาเรียกร้อง

เสกโลโซมาแล้วนะฮะ
ได้แต่งเพลงเสือดำนเรสวนนะ

ที่ฟังติดหูอยู่ประโยคนะครับ

มา อืม คุณมีสิทธิ์อะไรมีสิทธิ์อะไรเข้าไปในป่าสงวน คุณมีสิทธิ์อะไรมีสิทธิ์อะไร ที่ไปยิงสัตว์สงวนที่ทุ่งใหญ่
นเรศวร มีเสียงปืนดัง สัตว์มันคิดอะไรมันคิดอะไร ถึงไปยิงเขา สัตว์มันคิดอะไรมันคิดอะไร ถึงไปเอาชีวิตเขา เรารักชีวิตเรา สัตว์ก็รักชีวิตมัน มีคนแชร์เยอะไหม?

คือทั้งนี้ก็ได้มีคนเข้าไปคอมเมนต์

ที่เกิดขึ้นต่อกรณีการล่าเสือนะครับ

ในขณะที่เสกยิงปืนขึ้นฟ้า
ตำรวจกลับใช้กฎหมายอย่างเข้มข้น

กลับไม่มีความคืบหน้าเท่าที่ควร

ในเพจเนี่ยเขามีการแชร์กันนะ
เป็นความแบบอั้นตัน ใจคุณสุเมธเนี่ยจะเป็นแต่งเลยแล้วก็พูดถึงแบบพูดเหมือนกับ ในเนื้อเพลงเหมือนเป็นเสือดำอะแต่ผมชอบของของคุณสุเมธนะ
นยิงตรงนี้แล้วก็เจ็บปวดอะไร เงี้ย ใช่ เออต้อง มีรูถึงจะอะไร อย่างเงี้ย อะไรอย่างเงี้ย แล้วปรากฏ ว่าเขาก็ได้รับผลเขาบอกว่า อะไรนะเสือดำต้อง มีรูใช่ไหมหัวต้องมีรู เออและต้องเป็นที่กูต้องอะไรอย่างเงี้ยนะอะไรเออแบบ
ทำไมอะเกี่ยวอะไรอะ ไม่รู้คนคิดว่าเขาดุ ไม่คนคนคิดว่าเขาดุดันเขาก็บอกเขาไม่ได้ดุดันนะนี่มันเป็นอารมณ์ของความรู้สึกที่มีต่อข่าว พี่เหมียวไม่รับหรือเปล่าพี่เมฆเขาอาจจะ
เออช่วงหน้าณเดชน์กับยาย่า
ทำไมมีกลิ่นอะไรเขาบอกอันนี้ผมไม่เกี่ยวนะคุณเขียนนะคุณ มีกลิ่นห่างๆกันนะจริงเหรอ?
น้องคนบอกเองว่าห่างกัน เฮ้ยยาย่า ใครบอก วันนี้ก็ไม่เห็นพูดเลย อ่าเดี๋ยว

มีแก้ กัญชัย กัญชัย ดูแต่แบบว่าคลิปลูกตัวเองอะ อ่ามัวจะดู คิดถึงลูก
ดูณเดชนยายาที่บอกว่าคล้ายว่าเกิดอะไรขึ้นเพราะว่าเป็นกระแสลือหนาห่วงมาว่าคู่จิ้นแห่งชาติ
อย่างณเดชน์กับยาย่านะคะสอบว่าความรักนั้นชักจะยังไงยังไงไม่สนิทกันเหมือนแต่ก่อนหรือไร
ทำเอาแฟนคลับกังวลใจอยู่ไม่น้อยล่าสุดก็เลยไปถามยายาว่า
ทำไมถึงแบบเหมือนกับมีอะไรที่ทำให้ห่างกันหรือเปล่า
เดี๋ยวก่อนที่เข้ามาปุ๊บแล้วก็จบเลยเหรอ อ้าวแล้ว ยาย่าบอกว่า
ณเดชน์ตอนนี้ไม่ได้เจอกันเลยทำงานทุกวันก่อนหน้านี้ไม่ได้อยู่ประเทศไทยด้วย
ส่วนเรื่องอินสตาแกรมของแม่แก้วที่ตอนนี้เวลาโพสต์รูปอะไรแล้วไม่แท็กหาตน
เหมือนเมื่อก่อนต้องไปถามอีกฝ่ายนึง
ข่าวที่ออกมาต่างมากมายตอนนี้ก็เลือกที่จะไม่อ่านดีกว่า
ส่วนที่ถามว่าห่างกันไม่สนิทกันเหมือนก่อนเหรอ
ตนเชื่อว่ายังไงก็ต้องทำงานด้วยกัน
ความเป็นมืออาชีพของทั้งคู่นั้นได้อยู่แล้ว

สถาบัน ทุกสถาบัน หัวข่าวหมดเลยห่างมี
เอางี้ดีกว่าง่ายเขาอายุกันยังไม่เท่าไหร่ใช่ไหม

ต้องเจออะไรอีกตั้งเยอะแยะมากมาย
มันไม่ได้หยุดหรือจบเพียงแค่ตรงนี้

จบไปแล้วจบชีวิตด้วย

ค่ะพี่เอาสู้มันพี่อย่ายอม พี่อย่า ไปแล้วครับ

ค่ะสวัสดีค่ะพรุ่งนี้ไม่เจอดิฉันนะ